คุณผู้ชมครับพ่อแม่คู่หนึ่งต้องใจสลายครับ
เมื่อพาลูกสาวเป็นทารกวัยเพียงสามเดือน

สำหรับทารกเพียงสองวันลูกเสียชีวิตครับ
พ่อแม่แทบขาดใจร้องไห้กอดร่าง
ไร้ลมหายใจของน้องที่เสียชีวิตแล้ว

คือเจ้าหน้าที่พยายามจะเอาร่างของน้องไปห่อ

น้องข้าวเจ้าอายุเพียงสามเดือนเท่านั้น
นะครับเพราะว่าคุณแม่เขาเล่าแบบนี้
ช่วงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้คุณแม่พาน้องไปฉีดวัคซีน
สำหรับทารกคุณผู้ชมเข็มแรก
ที่สถานพยาบาลที่ ฉะเชิงเศร้า

ตอนแรกช่วงเย็นก็ปกติดี
แต่พอวันรุ่งขึ้นคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบเอ็ด
เหมือนน้องมีอาการแบบผิดปกติ
เริ่มตัวร้อนชักเกร็งแล้วก็อาเจียน

ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนที่สมุทรปราการ

หมอไม่สามารถจะยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้
เธอก็แปลกใจว่าทำไมลูกสาว

แต่ทำไมลูกเธอนั้นสุดท้ายฉีดปุ๊บ

แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้น
จากการแพ้วัคซีนหรือไม่หรืออย่างไร
ทางนี้คงต้องรอผลการชนสูตรอีกทีจากแพทย์
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร

กับการสูญเสียลูกสาวไปในวัยแค่นี้เอง

เพื่อให้ตรวจสอบกับเรื่องของการฉีดวัคซีน
ด้วยว่ามันเกิดความผิดพลาดหรือไม่อย่างไรนะครับ